คุณนุจรีศรีราชา
บอกเลยนะคะตอนนี้ไม่ใช่นักร้องลูกทุ่งอย่างเดียวแล้วนะคะ
รับหน้าที่เป็นโหรา
หลายคนว่างงว่าเป็นยังไงได้ มา ค่ะ
จริงแล้วนะคะก็เป็นหน้าที่ที่พี่นุจรีเขาทำอยู่แล้วค่ะ
เพราะว่าโหราเนี่ยค่ะเป็นผู้อัญเชิญองค์เทพเทวดาพิธีงานสะดอกเคราะห์ต่างค่ะ

ที่ธรรมสถานแม่ชีหลวงตานะคะ
จังหวัดปฐุมธานีนะคะหลวงดาเนาะนะคะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับผู้ที่มาร่วมพิธีในครั้งนี้

และแน่นอนนะคะงานบุญใหญ่สำคัญในวันนี้
ทูบตัวเลขค่ะเพื่อเอาเลขมงคลนะคะมาฝากแฟนรายการบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ซึ่งเลขที่พี่นุจรีจุดได้นะคะนั่นก็คือเก้าสองหนึ่ง

เพราะว่าในงานยังได้จุดประทัดเอาเลิกเอาชัยเพื่อความปังด้วยนะคะ
และเลขปลายประทัดนะคะก็เขียนไว้แบบนี้เลยค่ะ
บอกว่าร่ำรวยเงินทอง สามสอง และ สามเจ็ดสี่ นะคะ โอ้โหชัดๆ
ก็เลขช่องไทยรัฐทีวีของเราเลยนะคะ เรียกว่าปังมากจริง ๆ เลยนะคะ
ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพก็แล้วกันนะนอกจากจะเป็นนักร้องแล้วเนี่ย
ยังเป็นทำพิธีด้วย
ใช่ค่ะเป็นโหรานั่นเองนะคุณผู้ชมนะ
ส่วนคนนี้ค่ะทำเอาเหล่าแฟนคลับชาวเน็ตพากันส่องแล้วก็ซูม
พี่นุ้ยเชิญยิ้มเนี่ยโพสต์คลิปภาพตัวเอง
นำรถตู้ใหม่ป้ายแดงไปให้คุณแม่ของพี่ตั๊กสิริพร

ทำการเจิมให้แม่ยายเจิมให้หน่อย
เพื่อความเป็นสิริมงคลเวลาเดินทางไปไหนมาไหน
ด้วยการให้แม่มานั่งรถตู้คันใหม่หน่อย
และที่บอกว่าแฟนคลับซูมก็คือซูมเลขป้ายทะเบียนรถคุณผู้ชมนะ

นี่ป้ายแดงแจงแวงมาเลยนะกรุงเทพมหานครนี่แหละค่ะ

ขับไปทัวร์ทำบุญกับพี่ตั๊กด้วย
หลังจากไหว้พระเสร็จปุ๊บพี่นุ้ยกับพี่ตั๊กก็พุ่งไปเลยแผงลอตเตอรี่นะฮะ
แต่ว่ามองไม่เห็นนะว่าไอ้ตัวเลขที่ซื้อเนี่ยเอ๊ะเลขอะไรกันเนอะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็อยู่ว่างไม่ได้
โทรหาเขาทันที สอบถามหน่อย

โทรหาแม่ตั๊กแม่ตั๊กก็บอกว่าเนี่ยเป็นคลิปที่เดินทางไปทำบุญ
แล้วก็ซื้อลอตเตอรี่๑ตุลาคมที่ผ่านมา

หกหก โอ้ยเฉียดอยู่นะ
มันพลาดไปนิดเดียวเท่านั้นเอง
แต่ว่างวดหน้าแม่บอกสู้ใหม่ค่ะ
ไม่เป็นไรนะแม่โรตีสายไหมเป็นเครื่องปลอบใจแม่ได้

ใช่แล้วต้องบอกว่าสุดปังอยู่แล้วนะคะ
ล่าสุดนะคะให้ของขวัญชิ้นใหญ่นะคะเป็นของขวัญให้ตัวเองเรียบร้อยแล้วค่ะ
ของขวัญที่เราพูดถึงก็คือนี่เลยค่ะ
รถยนต์คันใหม่นะคะสุดหรูจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองค่ะ
คือน้องปลายเนี่ยเขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่า
รถคันนี้อยากจะทำให้สำเร็จก่อนอายุ สามสิบ ปี

และนี่ก็คือเป็นของขวัญนะคะที่ในวงเล็บนิดนึงว่าเป็นหนี้ก้อนแรก

เพราะอย่างที่ทราบคุณปลายทำธุรกิจเนี่ยตอนนี้
เพื่อนพี่น้องศิลปินนะคะก็เข้ามาแสงความดีกับบอสป้ายแบบเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
ส่วนป้ายเองนะคะก็ได้โพสต์ขอบคุณไว้แบบนี้นะคะ
บอกว่าขอบคุณครอบครัวที่สับสนุนเดินทางมาด้วยกันนะคะ
ความฝันทุกอย่างเลย
ขอบคุณพี่สิงห์คุณนุ๊กธนดลและทีมงานพี่เบสนะคะ
ที่ประกอบฝันแล้วก็สารฝันช่วยกันเสมอมา
ที่สำคัญนะคะชีวิตปลายจะลืมไม่ได้เลย

ฟลุ๊กทั้งปลายเนี่ยเขาติดตามมาตลอดนะคะ

รวมไปถึงติดตามบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะ
คือน้องปลายบอกว่าแฟนคลับเนี่ยคอยซัพพอร์ตเสมอมา
เคียงข้างทุกความฝันทุกโอกาสนะคะ
เดินทางตามความฝันและสนุกกับมันนะเจ้าปาย

ส่วนใครที่ถามมาเลยค่ะว่าเลขทะเบียนป้ายแดงของน้องปายปายคือเลขอะไร

คันนี้ทะเบียนตามภาพเลยค่ะที่เห็นหน้าจอนะคะ
นั่นน่ะดิเลขช่องเราเนี่ยหลายข่าวเหมือนกันนะ เลยนะคะ
อันนี้ก็เป็นรถยุโรปนะคะเป็นรถในฝันของใครหลายคนก็แล้วกันแต่ว่า